ไม่ใช่แค่งัดนะยกตู้ขึ้นกระบะไปเลย

ยกไปทั้งตู้อย่างนั้นแล้วในตู้เนี่ยมีเงินล้านกว่าบาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณข้างร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งริมถนนจอมพลอำเภอเมืองจังหวัดตาก
อีกธนาคารก็วางขนาดข้างกันอยู่แบบนี้ซ้ายขวาแต่ตรงกลางถูกขโมยไป
นายสนองขวัญเมืองเป็นพ่อค้าแถวนั้นก็บอกว่าตอนที่เขามาเตรียมร้านเปิดร้าน
คนหนึ่งใส่หมวกกระน็อกเต็มใบสวมเสื้อเชิดแขนยาวกางเกงขายาวนะฮะแล้วก็มีภาพนี่ในกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนด้วยนะครับ
แต่เขาปิดบังใบหน้าหมดเลยอีกคนนึงเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งอำพรางใบหน้าทั้งคู่
ช่วยกันดันกล้องก่อนดันกล้องไปทางอื่นเพราะรู้ว่ามีกล้องเพื่อไม่ให้บันทึกภาพของพวกเขาได้
หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ไปดูกล้องวงจรปิดห่างไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แล้วคนร้ายก็ลงมาตัดชิ้นส่วนนั้นทิ้งกลางถนน
กระทั่งมีพนักงานเก็บขยะของเทศบาลไปพบชิ้นส่วนนี้
แล้วก็เอาไปให้กับตำรวจเพื่อเป็นหลักฐาน
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกชูสิทธิ์วงบุรีนะครับ
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองตากบอกว่าตอนนี้
ตั้งชุดสืบสวนตั้งหกทีมลงพื้นที่แกะมรอยคนร้าย
เพื่อเป็นการรองรับช่วงของปีใหม่
คือเหมือนโจรจะรู้ว่าช่วงนี้ธนาคารเขาต้องสำรองเงินใช่ไหม
ก็เอาตู้เข้าไปเติมเข้าไปเติมเพราะคนจะกดเยอะ
แล้วในตู้เนี่ยมีเงินอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งล้านกับเก้าหมื่นกว่าบาท
ทางการสืบสวนก็คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
ว่าทำอย่างไรถึงจะเอาไปได้
เขาก็เลยดึงปลั๊กไฟก่อนตัดสายอินเทอร์เน็ตของกล้องด้วย
ครีมตัดสายไฟคือเขารู้ว่าเขาทำแบบไหนนะฮะ
ขณะนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบคดีอาชญากรรมตามแผนประทุษร้ายประทุศกรรม
หรือเปล่าจะได้เชื่อมโยงว่าอาจจะเป็นแก๊งเดียวกัน
อาจจะมีการลอยนิ้วมือลอยนิ้วมือหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใกล้เคียงกัน
ก็อาจจะตามสืบคนร้ายได้